มาดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่ผู้ชายสองคนเขาเหมือนเขานัดเคลียร์ปัญหา
บางอย่างกันนะยืนตะโกนด่ากันเราเห็นภาพนี้
นะฮะของสมุทรสาครเคลียร์ไปเคลียร์มายังไม่ทันได้เคลียร์ลงตัว
ทำให้เขาเสียชีวิตขาดที่ตำรวจสืบสวนทราบว่าเป็นเรื่องของปัญหาชู้สาว
เพราะว่าเหมือนผู้ตายไปมีความเกี่ยวข้องกันกับแฟนของผู้ก่อเหตุด้วย
มาดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยแต่ว่าให้คุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์จากกล้องวงจรปิดก่อนนะครับ
รัวไม่รู้กี่นัดนะนับไม่ทันเลยนะฮะแล้วก็เสร็จปุ๊บขี่รถหลบหนีไป
นะฮะผู้ชายที่ยืนข้างกระบะเนี่ยคุณผู้ชมก็เป็นผู้ก่อเหตุนะฮะ
จอดรถจักรยานยนต์ไว้ท้ายกระบาดจากนั้นเนี่ยผู้ตายเดินมา
ผู้ตายคือนายสามารถอายุสามสิบสามปีเป็นพนักงานดับเพลิงของอบตโคกขามนะฮะ
ก็สวมหมวกสีแดงตอนแรกเนี่ยเขาถือโทรศัพท์อยู่แล้วก็มีการตะโกนโต้เถียงด่าทอกันสักพักหนึ่งก่อน
นายสามารถพยายามจะเดินเข้าไปหาไปเคลียร์แต่แป๊บเดียวผู้ก่อเหตุเนี่ยไม่ได้คุยอะไรเท่าไหร่นัก
แล้วก็ชักปืนรัวยิงเลยนายสามารถพยายามวิ่งหนีโดนทั้งหน้าโดนทั้งหลัง
หลบหนีไปนี่ฮะนายสามารถก็ไปต่อไม่ไหวก็เสียชีวิตเลยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นของเมื่อวานนี้ที่ลานจอดรถด้านข้างสถานีดับเพลิง
ย่อยองค์การบริหารส่วนตำบลโคกขามที่สมุทรสาครซึ่งเป็นที่ทำงานของผู้ตาย
ตำรวจเข้าไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะฮะพร้อมกับพิสูจน์หลักฐาน
แล้วก็เคลื่อนย้ายศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดที่โรงพยาบาล
สมุทรสาครเป็นพื้นที่เสี่ยงสูงในการระบาดของโควิดสิบเก้า นะฮะ
การทำอะไรต่างนานาก็เราก็ยังไม่รู้ว่าใครเป็นหรือไม่เป็น
ก็ต้องใส่ป้องกันเอาไว้ก่อนนะฮะไม่รู้ว่าผู้ตายมีความเสี่ยงมากน้อยเพียงใด
เข้าที่บริเวณลำตัวทั้งด้านหน้าหลายนัดเลย
แล้วก็ในจุดเกิดเหตุไปเจอปลอกกระสุนตกอยู่ที่นับได้แปดปลอก
กระสุนปืนอีกหนึ่งหัวก็เก็บทั้งหมดไว้เป็นหลักฐาน
นำไปสู่การออกหมายจับคนร้าย
ภาพวงจรปิดนะมุมหนึ่งเนี่ยเห็นว่า

ขณะที่เราไปถามเพื่อนร่วมงานของผู้ตาย
เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุสามารถอยู่ที่ทำงาน
มีโทรศัพท์โทรเข้ามาหานายสามารถหนึ่งครั้ง
นายสามารถรับปุ๊บแล้วเดินออกไป
หลังจากนั้นห้านาทีครับมีเสียงปืนดังรัวขึ้นมาจากข้างนอก

ตายก่อนก่อนจะวนไปจอดรอด้านหลังเป็นลานจอดรถของข้างข้างที่สถานีดับเพลิงเนี่ยนะฮะตามภาพที่เห็นในกล้องวงจรปิดแล้วนายสา

ชื่อก็เดินออกไปก่อนที่จะถูกยิงเสียชีวิตตามภาพที่ปรากฏเลยนะครับ มีคนโทรเข้ามารับโทรศัพท์แล้วเดินออกไปคุยข้างนอก
ใช่ ไม่ได้คุยอะไรเลย แล้วก่อนนั้นได้คุยอะไรกับเราไหม ไม่ได้ซีเรียสไม่ได้อะไรเลยนั่งคุยกันปกติ คือเย็นมาก็นั่งคุยกันปกติ ใช่

พอใจกันมีปากเสียงกันเหมือนนัดเคลียร์กันเรื่องนี้แล้วก็มาก่อเหตุซะก่อนตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งล่าตัวนายคันชิตมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
แล้วกล้องวงจรปิดจับภาพได้ชัดมากนะคะ
เสียงปืนนี่ดังชัดเจนเลย